คุณผู้ชมลองดูข้างหลังย่องเงียบโกนหัวโยคีปอโยคีโรเบิร์ตถือศิลอุทิศแตงโม
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะคะคริสตอนแรกบอกว่าปอเป็นคริสใช่ไหม
จะบวชสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาบวชไม่ได้ไปบวชเป็นโยคีพรามแบบอินเดีย
แล้วอุทิศให้กับคนคริสต์ แต่โกนหัว แบบพุทธ แต่โกนหัว แบบพุทธ
ไม่มันอยู่ที่แบบเขาเชื่อแบบว่าถึงถึงก็ถึงอะไรอย่างนี้
ถึงคุณตังโมเขาแบบเป็นความตั้งใจ โลกสวยไง
ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อย
ต้องใช้คำว่าสับขาหลอกเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานเรารายงานข่าวจำได้ไหมคะ
ที่บอกว่านักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร
ไปดูบรรยากาศการจัดเตรียมงานปรากฏว่าเงียบสงบมาก
แล้วไปเจอพระลูกวัดแล้วพระลูกวัดคนนั้นท่านนั้นบอกว่า
เดี๋ยวบ่ายสองเนี่ยมาทำข่าวได้เลย
แล้วปรากฏว่า ไปโผล่สวนพึ่ง
โผล่สวนพึ่งค่ะที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
นี่ค่ะใช้คำว่าย่องเงียบ
ถูกแล้วนะคะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคือไปนอนที่รีสอร์ทใกล้กับ
สถานปฏิบัติธรรมตรงเนี้ยที่สวนพึ่งเนี่ย
ตั้งแต่ค่ำคืนสิบห้ามีนาคมนี่ค่ะใครล่ะ
คุณผู้ชมที่บวชให้อันนี้บวชโยคีพรามนะคะ
พระยานวิกรมหรือพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
เมื่อวานนี้ถือเลิกนะคะเก้าโมงของวันที่สิบหกมีนาคมค่ะ
คุณผู้ชม ปลงผมแล้วก็โกนคิ้วให้กับโยคีโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตนะคะ
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายภาพทำข่าวนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วไอ้คลิปวิดีโอต่างก็จะเห็นเห็นไหม
ลายน้ำครับวัดท่าไม้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
สำหรับพิธีบวชพรามในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีพระอุเทนหรือว่าหลวงพี่อุเทน
อย่างที่บอกไปใช้กันไกลคลิปผมปอแล้วก็โรเบิร์ตวางในพานที่มีใบบัวรองอยู่
คล้ายกับการบวชพระเลยอันนี้ตอนบวชเสร็จแล้วนะคะ
ใส่เสื้อผ้าสีกรักแบบนี้ค่ะแต่ดิฉันเล่าบรรยากาศให้ฟังนะคะ
หลังจากที่ปรงผมเสร็จปุ๊บจากนั้นก็ตักน้ำรดศีรษะ
แล้วก็ให้พระลูกวัดใช้มีดโกนปลงผมแล้วก็คิ้วให้ทั้งคู่
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
สำหรับการขอขมาลาบวช แล้วก็บาทพระสองใบ
ฉันไม่มีความรู้เรื่องของการบวชโยคีพรามนะคะ
แต่ว่าโยคีพรามต้องมีบาดพระด้วยใช่ไหม?

อืมเนี่ยค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าสีกรักด้วยนะคะ
คล้ายกับจีวรพระอีกสองชุด
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับการบวชพระหมดเลย
คุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคะค่อยไล่ดูกันไป
แต่ว่าไอ้ชุดคำอธิบายต่างเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่อุเทน
ท่านออกมาอธิบายให้ฟังนะคะ

ทีนี้อย่างที่หลวงพี่อุเทรนท่านบอกไปนะคะ
ว่าจะให้ทั้งสองคนถือศิลปแปด
แล้วก็ตอนที่มีการบวชเนี่ยหลวงพี่ก็ให้ให้สินแปดแก่ทั้งคู่
แล้วก็มีพิธีการสวมผ้าขาวสองผืน คล้ายกับอังสะพระ
นี่ค่ะลองดูนะคะสวมผ้าขาวสองผืนคล้ายกับอังสะพระ
แต่ว่าปกติแล้วอังสะของพระปกติสีอะไรคะ
สีเหลืองสีส้มถูกไหมนี่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็มีการเขียนข้อความภาษาบาลีด้วยนะคะ
อังสะสีขาวเนี่ยเขียนว่าอะไรล่ะ
โลโกปัตถำพิกาเมตตาแปลว่าเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก
นี่แบบนี้นะคะอ่าทีนี้อ่านอกจากนี้นะคะ
ยังมีการนำจีวรพระมาวางวางพาดบ่า
ให้ทั้งสองคนสะพายบาทแล้วก็กรดด้วยนี่
นี่พระชัดเลยฮะพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเลยนะ
นำจีวรพระมาวางพาดบ่าให้ทั้งสองคนสะพายบาทและกรด
เออไม่รู้นะนี่ค่ะสุดท้ายแล้วหลายคนก็ยังคงสงสัยแล้วค่ะ
ว่านี่คือการบวชโยคีพรามเหรอแต่การบวชโยคีเนี่ย
เพราะคนที่เขามีความรู้เรื่องของการบวชพราม
เขาบอกว่าปกติไม่ต้องโกนหัวนะคะเอาไม่เป็นไรคุณผู้ชม
ทีเนี้ยอืม ทั้งสองคนก็จะต้องถือศีลแปดถูกไหมปกติเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นชาวพุทธทั่วไปก็จะถือศิลป์ห้าใช่ไหมคะ
ศีลแปดเนี่ยเพิ่มมาอีกสามข้อก็คือเรื่องของการเว้นจากการกินในยามวิกาลนะคะ
แล้วก็เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีซึ่งอันนี้ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เว้นจากการนั่งนอนเตียงที่มีนุ่นหรือสำลี
ไอ้สามข้อที่เพิ่มมาคล้ายๆกับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ
คือหลวงพี่อุเทนก็ออกมาชี้แจงด้วยนะว่าที่ทำแบบนี้ที่มีการ โกนผมที่มันดูเหมือนพระภิกษุสงฆ์ใน พระพุทธศาสนาก็คือฮะ อืม
ตามความตั้งใจของทั้งคู่คืออยากจะบวชแหละอยากจะบวชตามพระพุทธศาสนาแต่มันทำไม่ได้
เอาให้ใกล้เคียงกับการบวชพระสงฆ์มากที่สุด
เออใช่ฮะทีนี้จะพาไปดูภาพเมื่อคืนนี้ครับที่ โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตได้ทำวัดเย็นครับ
ทำวัดเย็นร่วมกับพระแล้วก็ผู้ถือศีลภายในห้องโถงของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ทั้งคู่ก็อยู่ในชุดสีกรักแบบนี้สีเหมือนเปลือกมังคุดนะฮะ
นั่งยกมือไหว้อยู่ฝั่งขวาของห้อง

แต่ว่านี่น่าจะเป็นความต้องการของทั้งสองคนไงพี่เบิร์ต
คือคือเดิมทีเดียวเนี่ยอันนี้ข้อมูลที่ดิฉันลองไปค้นดูนะคะการบวชพรามเนี่ยจริงไม่ต้องโกนหัว
แต่ว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ยคืออยากให้ทั้งสองคนเนี่ยคือคือแบบตั้งใจจริงคือตอนแรกเนี่ยถามว่าอยากจะบวชใช่ไหมบวชสงฆ์ไม่ได้เดี๋ยวจะบวชพรามให้แต่ต้องโกนหัวนะ
ตอนแรกเนี่ยหลวงพี่เทนบอกว่าทั้งสองคนไม่ได้อยากโกนหัวด้วยนะ แต่บอกไปว่าถ้าคุณตั้งใจจริงคุณต้องโกนแล้วสุดท้ายสองคนก็บอกอะงั้นโกน อ๋อ อืมอ่าก็จะเห็น ว่านั่งสวดอย่างตั้งใจนะครับในห้องโถงเนี่ยก็จะมีคนที่มาบวชชีด้วยมีผู้ปฏิบัติธรรมผู้หญิงด้วยนะครับคืนแรกของการถือศีลปฏิบัติธรรมในสถานะโยคีของปอและโร อืม

เห็นภาพรถตู้หรูนะฮะรถตู้หรูขับเข้ามานี่คันนี้เลยน่าจะเป็นไม่ของโยคีพอร์ก็โยคีโรเบิร์ตนะฮะสีขาวคันนี้มาตั้งแต่กลางดึกของวันที่สิบห้ามีนาแล้วค่ะแล้วจากนั้นช่วงเช้าสิบหกมีนาตอนเจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีรถตู้ก็เข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งครับส่วนช่วงเย็นเม

ยวข้องเข้าไปด้านในได้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับ โอ้โห ลึกลับทีเดียวฮะสถานที่แห่ง นี้ ค่ะ เออ เนาะ คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
เปิดใจฮะเปิดใจหลังจากบวชพรามถือศิลป์แปด
ทั้งสองคนเนี่ยนะครับมาในชุดปฏิบัติธรรมนี่ฮะ
ยืนสำรวม ยืนสำรวมนะครับ
เขาทั้งสองคนบอกว่าขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างในครั้งนี้
ไปถึงเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ตาม
โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตนะครับนุ่งห่มในชุดปฏิบัติธรรม
สีน้ำตาลเข้มติดบัตรที่อกด้านซ้ายด้วยเห็นไหมฮะ
ด้านหลังนะครับเป็นกรดสำหรับปฏิบัติธรรม
โดยโยคีโรเบิร์ตเปิดใจสั้นก่อนบอกว่า
สำหรับพวกเราทั้งสองคนมาถือศีลและเพียรภาวนา
สิ่งหนึ่งที่เราทำคือปิดวาจา
และขออนุญาตพี่สื่อทั้งหลายงดการให้สัมภาษณ์ใดในช่วงนี้
ขณะที่ปอกล่าวเสริมว่าการมาบวชครั้งนี้
ต้องการมาเพียรภาวนาเดินทุดงสร้างบุญกุศล
ให้ถึงเพื่อนเราแตงโมนิดาถึงแม้โม
จะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธก็ตาม
ครับ ก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน
วันนี้มาถือศีลนะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา เอ่อ ปิดวาจาครับ ปิดวาจา
แล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้
ครับ ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่

เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์สร้างบุญนะครับ
บุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับ
ถึงกับเพื่อนเรา แตงโม ภัทรธิดา หรือนิดา วัชระวีรพงศ์ครับ
ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเรา
ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธ
แต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกัน
ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญ ขอให้บุญนี้ถึงคำโมครับ
เห็นไหมปุ้ยคือท่านคิดว่าถึงก็ถึงนะ
คุณผู้ชมครับการบวชครั้งนี้หลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เนี่ยระบุว่า
เป็นพิธีบวชโยคีพรามซึ่งทั้งโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตจะต้องถือศิลป์แปด
ที่เพิ่มไปก็น้องปุ้ยได้รายงานไปแล้ว
ตลอดวันจะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมเดินจงกลมนั่งสมาธิ
สวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็นนะฮะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะบวชแล้วก็บวชแล้วไป
แต่ทีนี้ พระรูปที่ไปบวชให้ถึงแม้ว่าจะเป็นการบวชพรามก็เถอะ
แล้วลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยโหคนดังทั้งนั้น
คุณอ้ำพัชราภาคุณเบลล่ารานี

สองคนนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่อุเทนหรือเปล่าเปล่านะคะไม่ใช่นะคะแล้วถามว่าทำไมหลวงพี่อุเทน
ถึงบวชให้อะรู้ไหมคะคำตอบจากปากหลวงพี่อุเทนคืออะไร อยากหาความจริง
อยากช่วยคลี่คลายอยากให้

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูไปฟังจากปากท่านหน่อยค่ะ
ตอนที่รับทราบข่าวว่าเขาจะขอบวชพระเนี่ยอาตมาก็ได้ดูข้อกฎหมายแล้ว แล้วก็ดูพระวินัยแล้ว
ดูกฎมหาเทราสมาคมแล้ว ว่าบวชไม่ได้ เขาไป ไปหาวัดอื่นแล้ว
แล้วเขาพูดกับอัตมาคำหนึ่งว่า ไม่มีวัดไหนเนี่ย
ยอมรับบวชเขาเลยมันคือไม่ยอมรับเลย
อาตมาพอดูกฎหมายแล้วให้เลขาแล้ว
ก็เลยถามเขาว่าจะยอมบวชเป็นพรามไหม
เป็นโยคีไหมแต่ปองผมนะ ยอมยอมไหม
ก็ปรากฏว่าเขาตอบคำแรกเลยว่ายอม
ก็เลยให้บวชแล้วปองผมแล้วก็ถือศิลป์เป็นโยคี
บวชอยู่ที่จริงตั้งใจบวชที่นี่
แต่อัตมาคิดว่าคือก็ถามมาว่าสงบไหม
อาตมาบอกว่าที่นี่คนมันเยอะก็เลยเปลี่ยนกระทันหันว่า
เอางี้ละกัน อาตมาจะให้โยมไปบวชในเขาที่สวนพึ่ง
แล้วก็สงบแล้วก็สมรรถะและเรียบง่าย
แล้วก็ถามว่าโยมยอมลำบากไหมเขาบอกว่ายอมลำบาก
เพราะเขาตั้งใจ คุณผู้ชมเข้าใจในสิ่งที่หลวงพี่อุเทน
พยายามอธิบายไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วยอมรับได้
กับสิ่งที่ท่านพยายามอธิบายไหมคะคือประเด็นคือท่านบอกว่า
อยากจะใช้หลักธรรมในการช่วยตำรวจช่วยสังคมสืบหาความจริง
ครับ ท่านยกตัวอย่างบอกว่าอย่างเช่นสมมุตินะพี่เบิร์ต
ครับพี่ไปทำอะไรผิดมาอย่างนี้
พี่จะกล้าบอกความจริงกับคนที่พี่ไม่สนิทไหม
ก็ไม่มีทางหรอกครับด้วยสามัญสำนึกของคน
เอาตัวรอดทั้งนั้นแหละครับ คือถ้าฟังหลวงพี่อุเทน
เหมือนจะพยายามบอกว่าให้ปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
มาอยู่ใกล้ตัวไว้ ให้เป็นเหมือนพวกเดียวกัน นั่นแหละค่ะค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะใช้หลักธรรมเนี่ยทำให้เขาสำนึกว่า
อยากจะพูดความจริงขึ้นมา ใช้หลักธรรมใช้ความใกล้ชิด
ทำให้เขารู้สึกไว้วางใจ แล้วทำให้เขารู้สึกอยากจะพูด
เล่าความจริงออกมาเมื่อวานนี้หลวงพี่อุเทน
กับหลวงพี่แซนเนี่ยนะคะก็ไป ให้สัมภาษณ์ในรายการ
ของพี่หนุ่มด้วยนะคะพี่แซมพูดบอกว่าเออ
หลวงพี่แซมบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนั่นแปลว่าคุณ
หลวงพี่ทั้งสองท่านเนี่ยก็คิดว่าเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมเหรอ?
ไม่แน่ใจคือท่านบอกว่าความจริงจะคืออะไร
แล้วปกับโรเบิร์ตจะพูดหรือเปล่าเขาก็คงบอกไม่ได้

ให้ได้มาอยู่ใกล้ชิดก่อน ให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันก่อน ค่ะ
ส่วนไอ้ที่สังคมจะต่อว่าอะไรท่านบอกว่าโอ๊ยโดนเยอะอยู่แล้ววัดท่าไม้เนี่ย
ใช่โดยเฉพาะบางคนบอกว่าโอ้วัดของคนรวยเนี่ย
แสดงว่าหลวงพี่อุเทนได้หลายตังค์เลยนะ
จากปกับโรเบิร์ตเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ได้แม้แต่แดงเดียวนะ
ไม่รับเงินสักบาทเลยแล้วไอ้การกระทำแบบนี้
ท่านรู้ว่าเสียมากกว่าได้สังคมเนี่ยคือนินทาอยู่แล้วแหละ
แต่ท่านบอกว่าท่านทำแบบนี้มันคุ้มมากกว่าเสีย
ถ้าสังคมจะได้รู้ความจริงจากปากสองคนนี้
ผ่านการบอกเล่าให้หลวงพี่อุเทนฟังนะคะ
โดยปกติแล้วผมก็จะอ่านข้อความที่คุณผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นมา

ขออนุญาตไม่ไม่อ่านออกอากาศกันแล้วกันนะฮะ อืม
ทีนี้หลวงพี่อุเทนบอกว่าหลังจากที่โกนหัวให้ทั้งคู่
บวชให้ทั้งคู่ก็ยอมรับแหละว่ากระแสสังคมโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ
แต่หลวงพี่ก็ยืนยันว่านี่คือกุศโลบายของหลวงพี่
ที่ต้องการให้ทั้งสองคนเข้าสู่ทางธรรม
ธรรมะขัดเกลาจิตใจให้สงบแล้วค่อยบอกความจริง

แล้วค่อยบอกความจริงกับหลวงพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือกับคดีแตงโม
ซึ่งถ้าหากได้ข้อมูลแล้วเอาไปไหนต่อคะ
หลวงพี่อูเทนท่านบอกว่าก็พร้อมที่จะเอาข้อมูลไปบอกตำรวจ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องคนผิด
ส่วนที่มีการกังวลว่าทั้งคู่จะหลบหนีคดีออกนอกประเทศ

เพราะว่ามีการเดินทุดงเดินจงกลมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม

ไปฝั่งพม่าท่านบอกว่าอ๋อไม่ต้องห่วงประเด็นนี้ฟังเสียงท่านอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค้นหาความจริงเหมือนกัน ถามว่าทำค้นหาความจริงยังไง ถามว่าเวลาโยมโกหก สมัยก่อนเราเคยขโมยเงินแม่ สมมติเราขโมยเงินแม่ เราจะบอกความจริงแม่เรามาเราก็ไม่บอก
ถามว่าทั้งสองท่านเนี่ย เขายังไม่เล่าให้แฟนเขาฟังเลยว่ามีเรื่องอะไร
ถูกไหมโยม แต่เมื่อเขามาอยู่กับอาตมาใช่ไหม
ยังไงเขามาเป็นลูกศิษย์เขามาบวชมาปฏิบัติมาอยู่ใกล้อัตมา
ยังไงเขาก็ต้องเล่าบางอย่างบางสิ่งให้ตมาฟังอยู่แล้ว
อะทีนี้คือเรื่องของการบวชโยคีพรามเนี่ยแล้วก็ต้องถือศิลป
สองคนจะโดนตัดขาดจากโลกภายนอก
ก็คือไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่ออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าตอนที่บวชอยู่เห็นบอกว่า
บวชสิบห้าวันเนี่ยแล้วอยู่ในป่าในเขาเนี่ยในป่าช้าเนี่ย

เพื่อที่จะมาสอบถามสอบปากคำเพิ่มเติมจะทำยังไง
ขาดการติดต่อแบบนี้หลวงพี่อุเทรนท่านก็อธิบายบอกว่า
ไม่ต้องกลัวมีพระเลขาอยู่ใกล้ชิดกับสองคนนี้

ถ้าเกิดว่ามีการเรียกตัวมาก็เดี๋ยวก็จะให้ออกมา

เห็นหลวงพี่อุเทนบอกพระเลขาท่านนี้เนี่ยเก่งเรื่องวิปัสสนากรรมฐานด้วย
ส่วนมือถืออะไรของคุณปอกับคุณโรเบิร์ต
ตอนนี้ต้องเป็นโยคีสิก็ยึดไว้หมดเลย
ฉะนั้นก็จะไม่มีความเคลื่อนไหวไม่สามารถจะติดต่อใครได้เลย
อาจจะไม่ได้เห็นข่าวสารข้างนอกว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
นี่ไงก็กลัวว่าตอนที่หลวงพี่ทั้งหลวงพี่แซมหลวงพี่อุเทน
มาให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากได้ความจริงแล้วเอาความจริงไปบอกตำรวจ
สองคนรู้อะ ทำไงอะอ๋อไม่ต้องกลัวเขารู้
เพราะว่าเขาจะไม่รับรู้ข่าวสารใดทั้งสิ้นจากโลกภายนอกเลย

ขณะเดียวกันอยากรู้ไหมว่าภรรยาของคุณปอเนี่ย

คุณเบนส์พริกไทยหรือว่าชื่อจริงก็คือคุณดรินรัฐมีณวานิชครับ
คุณเบนส์เนี่ยก็เปิดเผยถึงการบวชพรามของสามีในครั้งนี้ว่าการบวชครั้งนี้ ไม่ได้ทำเพื่อลบกระแสสังคมนะ
แต่ที่คุณปอทำเนี่ยทำแล้วสบายใจทำด้วยความตั้งใจต้องการที่จะอุทิศส่วนกุศลและแก้ไขวิบากกรรมจริงๆ
ส่วนข้อสงสัยว่าคุณปอเนี่ยนับถือศาสนาอะไรกันแน่เนี่ย
คุณเบ้นชี้แจงว่าก่อนในนี้จริงๆคุณปอนับถือคริสต์แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาเริ่มเลื่อมใสในศาสนาพุทธ
แล้วตอนหลังคุณปอก็เลยปรับมาเป็นศาสนาพุทธอ๋อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
อย่างภาพตอนที่แต่งงานคุณเบนส์เนี่ยบอกว่าเป็นการแต่งงานแบบศาสนาคริสต์คือทางครอบครัวเนี่ยขอไว้ว่าถ้าจะแต่งก็แต่งเป็นแบบคริสต์ละกัน
ก็เลยทำตามหน้าที่แล้วก็เข้าสู่ศาสนาคริสต์ตามพิธี
ส่วนที่คุณปอเปลี่ยนมานับถือพุทธทางครอบครัวของคุณเบ้นเนี่ยก็รับทราบแล้วครับ
มาดูมุมมองของบรรดาคนในโลกโซเชียลกันบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าที่ทั้งคู่จะบวชพรามเนี่ยก็ถูกสังคมโจมตีหนักเลยกระทั่งการบวชพรามแล้ว
ก็ยังโดนดราม่าไม่เลิกโดยเฉพาะชาวทวิตเตอร์ครับ

แสดงความคิดเห็นกันถึงการบวชพรามครั้งนี้ว่านี่ไงสูตรไข้

สูตรไข้เป็นชาวพุทธแล้วก็เปลี่ยนไปนับถือคริสต์สุดท้ายจะบวชพุทธแต่บวชไม่ได้ก็เลยมาบวชพราหมณ์
แต่ก็อุทิศให้กับคนคริสต์ด้วยก็คือคุณแตงโม
เห็นบอกคุณแตงโมนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่อุเทนเหมือนกันนะ

ส่วนบางส่วนครับก็ดราม่าเรื่องเส้นผมของคุณโรเบิร์ตเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณโรเบิร์ตปฏิเสธเจ้าหน้าที่ในการเอาเส้นผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ
โดยทางตำรวจก็อ้างว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยหวงผมมากเพิ่งจะปลูกผมมา
แต่เหตุใดทำไมครั้งนี้มาบวชพรามเนี่ยยอมโกนผมออกทั้งหมดล่ะ
ไปย้อนฟังคำแถลงของพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เขาเปิดรูปเก่าให้ดูหัวล้าน
เขาห่วงมากให้เหตุผลแล้วก็เลยเอารูปมาดูกัน

ดงอย่างคุณแท็กพระรันยูก็โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวด้วย เขียนว่าเคเคเคคืออะไร
พี่เบิร์ต น่าจะเป็นคำอุทานอย่างหนึ่งฮะพี่เดา หรือพี่
ผิดหรือเปล่ามาจากเฮ่เฮ่เฮ่เฮ่ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นคำอุทาน
เคเคเคเคบวชยังไงให้เจอโจทย์เก่าโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเรื่อง
ระหว่างแก๊งนี่มันบทละครชัดๆมีแก้กันไหมเวลาเดิน
ทุดงแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าลองไปนอนในเมนดูนะ น่าจะหมายถึง
หลวงพี่แซมใช่ไหมพี่ปุ้ย เพราะว่าพระที่บวชให้ ใช่ค่ะ
คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยคือหลวงพี่แซมบอกว่าครั้ง
เป็นคารวาสยังเป็นคนอยู่เนี่ยยังเป็นคนปกติ
เคยมีปัญหากับคุณปอด้วย เออตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วใช่ไหมคะ ไล่ยิงกันที่ โอ้ถึงขั้นไล่ยิงเลยอะ
พัทยาค่ะ ส่วนผู้มีอิทธิพลในโลกโซเชียลอย่าง
อีเจี๊ยบเรียบด่วนครับโพสต์แสดงความคิดเห็น
ว่าเอาจริงนะไม่มีใครอยากเห็นมึงบวชหรอกไม่ว่า
บวชพระบวชพรามบวชเนรบวชชี คนเขาแค่อยากเห็น
ให้มึงพูดความจริง เท่านั้นไม่พอครับก็มีคนมาแสดงความ
เห็นใต้คอมเมนต์รวมไปถึงเจ้าตัวก็คือเจี๊ยบ
เลียบด่วนนะบอกว่าถ้าบวชแล้วยังต่อจุดจุดจุดไม่
ต่ออะไรนะฮะไม่พูดความจริงมันก็ไม่ได้บุญหรอก คนก็
ยังด่ามึงอยู่ดีถ้ามึงพูดความจริงทุกอย่างตั้งแต่วัน
แรกมันก็จบไปนานแล้ว ส่วนอาจารย์ออสครับโอ้โหไปถาม
ถึงอาจารย์ออสเลย หรือว่านายวิรชัยพุทธวงศ์นักวิชา
การและอาจารย์ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์
ออสต้องมาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อะไรเหรอข่าวนี้ เปล่า
ครับแค่แกะสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ออก อ๋ อ อ๋อ คือจะบอ กว่า แกะออก
สติ๊กเกอร์วัดท่าไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับรถไปใน
กรุงเทพโดยเฉพาะกรุงเทพนะ จะเห็นว่าสติ๊กเกอร์วัด
ท่าไม้เนี่ยติดเยอะมาก เนอะ ไม่เคยเห็นวัดอื่นเลยอะ เออ
เจอเยอะมากแต่ที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือสองคนที่บวช
คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ต ผู้ชายอีกคนที่อยู่บนเรือสปีด ค่ะ
คือคุณจ๊อป ไม่ได้บวช คนที่ถูกตั้งข้อหาน่าจะโดน
ตั้งข้อหาก็สองคนนี้แหละคุณปอกับคุณโรเบิร์ต
ก็เลยสอดคล้องกับการที่อธิบายจากทนายเดชาว่าเป็นเหตุให้บรรเทาโทษ
แล้วใช่ไหม อืมนั่น เป็นการวางแผนหรือเปล่า นั่นสิคะทำไมจ๊อปไม่บวชอะ ใช่ไหม